ธันวาคมนี้นะครับมีประชาชนเดินทางเข้ามาที่สนามหลวง
เพื่อเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างไม่ขาดสายครับ
รายงานมาจากท้องสนามหลวงครับ

ที่เจ้าหน้าที่นั้นเปิดประตูให้ประชาชนนั้น
เข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า

ประชาชนก็ยังคงเนืองแน่นเต็มพื้นที่ท้องสนามหลวงค่ะ

มีประชาชนเดินทางมายังบริเวณท้องสนามหลวง
เพื่อกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าหลายหมื่นคน
เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์
และมีวันหยุดติดต่อกันถึงสามวันค่ะ
ด้านที่ประชุมกองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อย
บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังหรือกอรรศ.
ขอความร่วมมือเปิดโอกาสให้ผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าในช่วงเช้า
ส่วนประชาชนกรุงเทพมหานครและพื้นที่ใกล้เคียง
ขอให้เดินทางมาในช่วงบ่ายนะคะ
เนื่องจากว่าหลายจังหวัดที่ต้องใช้เวลาในการเดินทางมา

จึงขอความร่วมมือให้คิวในช่วงเช้าเป็นของประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
และเพื่อลดความแออัดของประชาชน
ลดระยะเวลาในการรอคอยคิวของประชาชนเองด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันกอรรสนั้น
เตรียมปรับแผนบริหารจัดการคิวสำหรับผู้สูงอายุเพิ่มเติมนะคะ
โดยได้พิจารณาปรับแผนการบริหารจัดการคิวสำหรับผู้สูงอายุใหม่
เนื่องจากในขณะนี้มีผู้สูงอายุที่มารอคิวเป็นเวลานานแล้ว
แล้วเกิดอาการเจ็บป่วยเป็นจำนวนมากค่ะ
โดยจะจัดสถานที่พักคอยสำหรับผู้สูงอายุ
แบ่งเป็นผู้ที่มีอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป
และผู้ที่มีอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี
ซึ่งผู้สูงอายุหนึ่งคนจะอนุญาตให้มีผู้ติดตามดูแลหนึ่งคน
และให้คละคิวกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
กลุ่มผู้สูงอายุกับคิวปกติ

นะคะก็จะรวมไปถึงการดูแลผู้พิการที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ
จึงขอให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าใจถึงการจัดระบบคิวสำหรับผู้สูงอายุ
ด้านนางอรพรสอยืนยันชัยอายุเจ็ดสิบสามปี
ผู้สูงอายุที่เดินทางมาจากจังหวัดชนบุรี
ก็รู้สึกเห็นด้วยนะคะที่จะมีการเตรียมปรับแผนบริหารจัดการคิวสำหรับผู้สูงอายุ
เพราะว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่นั้นมักจะเดินทางไม่สะดวก
แล้วก็มีโรคประจำตัวนะคะ เมื่อมารอคิวเป็นเวลานานอาจเจ็บป่วยเพิ่มเติมได้ค่ะ ดีมากเลยค่ะ เพราะไม่งั้น
รอมาถึงนี่สองโมงเช้าป่านนี้ยังไม่ได้เข้าเลย ขา ขาก็ปวดเพราะจะไปผ่าหัวเข่าอะค่ะ ก็บอกแม่เราได้ไป พัดคิวก็ดีเนาะ ใจเกินร้อยบอกยังไงต้องมากราบพ่อฟ้าหลวง
ผู้มีพระคุณมากสูงสุดว่าต้องยังไงต้องมากราบ
ขณะที่เมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะคะ อสมทร่วมกับองค์กรพันธมิตร
เปิดงานก้าวตามพ่อสารต่อพระราชปนิธาน
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงราชการที่เก้า
รวมทั้งเชิญชวนประชาชนร่วมสานต่อพระราชปณิธาน
มุ่งทำดีเพื่อผู้อื่นและสังคม
ณ หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ
นิทรรศการก้าวตามพ่อสานต่อพระราชปณิธาน
จัดขึ้นบริเวณโถงด้านหน้าหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทุกวันนะคะ
ประชาชนสามารถเข้าชมโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย

แล้วก็จัดขึ้นเพื่อถ่ายทอดพระมหากรุณาธิคุณ
และพระอัจฉริยภาพในด้านต่างๆของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ส่วนลานกิจกรรมกลางแจ้งก็จะจัดกิจกรรมเสวนา
และฉายวิดิทัศน์พระราชกรณียกิจ
และสารต่อพระราชปนิษฐานของในหลวงรัชกาลที่เก้า
รวมถึงเปิดให้ประชาชนทั่วไป
ได้มีส่วนร่วมในการเขียนปณิธานของตัวเอง
ที่จะทำเพื่อผู้อื่นลงบนแผ่นโพทองเหลือง
เพื่อกระตุ้นเตือนให้ตระหนักถึงการสร้างประโยชน์สาธารณะที่ยั่งยืน

เพื่อนำไปมอบให้กับโรงเรียนทั่วประเทศต่อไปค่ะ
สำหรับงานนี้นะคะจะจัดไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ

ก็คาดว่าจะมีประชาชนอีกหลายหมื่นคนค่ะ
เดินทางมายังพื้นที่ท้องสนามหลวงนะคะ

แล้วก็เป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท้องสนามหลวงค่ะ